พูดคุยกับนักแสดงวัยรุ่นวุ่นวายหัวใจค่ะ
ปีที่ผ่านมาเขามีภาพยนตร์ด้วยกันเลยทำให้ทั้งคู่สนิทกันมาก

ถามว่าเอาหนูพูดตรงอยู่ในวงการมาหกปี

ทุกวันนี้นั่งนับอยู่แต่ละปีมีเพื่อนเพิ่มเท่าไหร่

คือน่าเอ็นดูลูกมากเลยลูกอยู่แต่กับที่บ้านครอบครัว
เพื่อนก็ไม่มีแฟนมีไหม?
ไม่มีเหมือนกันสถานภาพตอนนี้
น้องบอกว่าพี่ผมหกปีแล้วโสดแห้งเหี่ยว

๖ปีผ่านไป
ครับเหมือนเดิมครับผมแห้งเหี่ยวอย่างนี้

แค่เราอาจจะไม่ได้ออกมาข้างนอกบ่อยแล้วก็

ตอนแรกจะชวนน้องไปเที่ยวด้วยนะคะแต่ว่ากลัวไปด้วยแล้วเหมือนจะแบบว่าเป็นคุณป้า

พอน้องพูดแบบนี้แล้วก็ไม่เป็นไรลูกอยู่บ้านเถอะ ใช่เออ
น้องจูเน่บ้างดีกว่านะคะหลังประกาศสดก็ขอลุยงานยาวค่ะ
ยอมรับว่าตัวจริงเป็นคนห้าวชอบใส่กางเกงมากกว่ากระโปรง
ก็จะเป็นลุคแบบแบ๊วน่ารักสดใส
แต่ว่าตัวจริงเนี่ยหนูเป็นคนห้าวนะคะ

ใช่แต่น้องคือยังเด็กอยู่นะคะ
ก็เลยแบบว่าเกรงใจพี่เขานะคะ
ไปฟังเสียงหน่อยค่ะจูเน่คนสวยคนโสดคนห้าวค่ะ

ค่ะนานทีเพราะเราว่ามันสบาย

แบบบางทีก็จะเป็นพี่โบมณดาบ้าง

หนูแค่แบบเกรงใจเขา

ทุกคนเลยนะคะหมายถึงเราสามคนนะคะ ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ แต่ถ้ามีบอกว่า
จูเน่เขินคนทักคล้ายแจ็คเกอรีนอย่างเงี้ย โอ้ สงสารน้องจูเน่ ลูกเออเอ็นดู เออนะคะ